เอาคุณผู้ชมคะมาดูโครงการที่ช่วยเหลือจากรัฐหน่อยค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นโครงการมสามสิบสามเรารักกันหรือว่าโครงการเราชนะเนี่ยนะคะ

คุณผู้ชมในฐานะที่เป็นผู้ใช้งานในโครงการนี้
สะท้อนปัญหามาหน่อยละกันนะคะว่ามันเป็นยังไงบ้าง
คือเอาจริงนะคุณทัศนัยในมุมของคนใช้บริการ
บางทีเขาก็จะมีเสียงสะท้อนมาเรื่องของแอป
เป๋าตังค์บางทีมันล่มมันเข้าไปจะจับใจ
ซื้อของแล้วสุดท้ายเราต้องควักเงินสดจ้า
คือไปใช้แล้วมันหมุนติ้วแต่มันเปิดไม่ได้
ใช่อันนี้คือเสียงสะท้อนที่ผ่านมาก็มีเหมือนกัน
แต่ฝากฝั่งของพ่อค้าแม่ค้าเขาบอกเขาชอบนะ
เพราะว่าพอมีเราชนะเนี่ยกลายเป็นว่ามีคนมาจับจ่ายคึกคักมากยิ่งขึ้น
แต่ว่าเสียงสะท้อนของฝั่งพ่อค้าแม่ค้าบอกมาแบบนี้ค่ะ
แหมโอนเงินเข้ากระเป๋าช้าเหลือเกิน
บางทีเนี่ยพ่อค้าแม่ค้าก็ต้องควักทุนของตัวเองไง
หมุนมาหมุนเพิ่มอันนี้คือฝั่งพ่อค้าแม่ค้า
ดูบรรยากาศกันหน่อยค่ะคุณผู้ชมโอ้โห
นี่คือที่ตลาดทุ่งเจริญเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดนะคะ
คนที่เขาได้รับสิทธิ์ในโครงการเราชนะเนี่ย
ก็ไปจับจ่ายใช้สอยบรรยากาศก็เป็นไปค่อนข้างคึกคัก
ในฝากฝั่งร้านค้าเขาก็บอกว่าเขาก็ขายของได้มากขึ้น
แล้วก็ใช้จ่ายผ่านแอปเป๋าตังค์ได้สะดวกสบาย
บางคนบางร้านเนี่ยเขาใช้ได้ทั้งเราชนะแล้วคนละครึ่งด้วย
อย่างเราไปเจอพ่อค้าที่เขาขายปลาเผาบอกแบบนี้นะ
บอกว่าก่อนหน้านี้เจอพิษโควิดเข้าไปเนี่ย
ขายของลำบากลำบากแต่พอมีเราชนะมาเหมือนกับ
พลิกฟื้นชีวิตคุณผู้ชมมากระตุ้นเศรษฐกิจ
ยอดขายเนี่ยมันเขยิบขึ้นมา
แล้วชาวบ้านเขาก็กล้าจับจ่ายใช้สอยมากขึ้น
ซื้อเยอะขึ้นกว่าเดิมก็ถือว่าเป็นการเยียวยาพ่อค้าแม่ค้า
ทำให้เศรษฐกิจมันฟื้นตัวขึ้น
แล้วพ่อค้าขายปลาเผาคนนี้เขาบอกว่าอยากให้มีโครงการแบบนี้ตลอดไปนะ เออ ถ้ามีตลอดไปก็ใช้งบเยอะเหมือนกันนะนะฮะเอาไปที่

คีรีขันธ์นะครับที่หน้าอ่าวประจวบเขามีแผงขายอาหารเลียบชายทะเลกันไปเยอะแยะไปหมดเลยเนี่ยฮะพ่อค้าแม่ค้าก็ยอมรับเหมือนที่คุณอริยาบอกไปแหละโครงการเนี่ยทั้งเราชนะทั้งคนละครึ่งเนี่ยมันดีลูกค้าไปจับจ่ายซื้อของมากขึ้นนะฮะแต่ก็ มันมีปัญหาเหมือนกัน

เห็นตัวเลขมันปรากฏแล้วว่าขายได้เท่านี้บาทเท่านี้บาท
แต่จริงแล้วเนี่ยเงินที่มันจะโอนมาสมทบมันช้าจัง
ก็นี่แหละมันก็เลยกลายเป็นปัญหาไง

ขยักขย่อนเช้าทีบ่ายทีเย็นทีแบบนี้คือ
คือต้องบอกว่าผู้ค้าที่เป็นรายย่อยตามแผง

เขาต้องเอาไปลงทุนไปหมุนเวียนไปซื้อของสดมามาทำขาย
ถูกต้องขายวันนี้ตอนเช้าต้องเอาเงินไปซื้อไปซื้อของมา

แล้วพอเงินที่ขายได้มันไม่เข้ามาในแอปแล้วทำยังไง
ไม่มีเงินไปซื้อของต้องไปกู้หนี้ยืมสินมา
อยากจะฝากบอกว่าโครงการนี้มันดีแต่ขอได้ไหม

ใช่ค่ะทีนี้สำหรับใครที่บอกว่าไม่มีโทรศัพท์สมาร์ทโฟนคุณผู้ชม
วันนี้วันจันทร์วันแรกของสัปดาห์นะคะ
เขาเปิดให้ลงทะเบียนเราชนะที่สำหรับประชาชนที่ไม่มีสมาร์ทโฟนเนี่ยนะ
ไปดูบรรยากาศกันหน่อยที่ว่าการอำเภอเมืองกำแพงเพชรค่ะ
มีประชาชนเนี่ยเดินทางมาลงทะเบียนที่นี่เขาเปิดให้รับลงทะเบียนเนี่ยนะคะห้าร้อยคิว
แต่ว่าเราไปตรวจสอบดูก็มีประชาชนมาก็คึกคักพอสมควรนะคะ
แต่ที่นี่มีพระท่านเดินทางมาลงทะเบียนเราชนะด้วย
บอกว่าอาตมาก็ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โควิดสิบเก้า
ซึ่งประชาชนก็ได้รับความเดือดร้อนจากเรื่องเกี่ยวกับค่าใช้จ่ายในครัวเรือน
อ้าวมันก็ส่งผลเหมือนกันเอาส่งผลยังไงอะคะท่าน
ก็อ๋อประชาชนเขาจะเข้าวัดทำบุญน้อยลงตามไปด้วย
อันนี้ก็เป็นผลกระทบที่เกิดขึ้นอย่างที่บอกว่าจริงๆทุกกลุ่มเลยนะคะ
ไปดูกันอีกหนึ่งโครงการของรัฐบาลเกี่ยวกับมาตรา สามสิบสาม เรารักกันหน่อยดีไหมคะ
เมื่อวานนี้เนี่ยก็เปิดลงทะเบียนเป็นวันแรก โครงการมสามสิบสามเรารักกันเนี่ยจริงๆวัตถุประสงค์ก็จะช่วยเหลือเยียวยา
เรื่องของการแบ่งเบาภาระค่าครองชีพของผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า
คือก็มีการคาดการณ์เอาไว้เนี่ยนะคะว่าน่าจะมีคนที่เข้าข่ายแล้วก็มีสิทธิ์รับเงินเยียวยาครั้งนี้
ประมาณเก้าล้านสองแสนกว่าคน แล้วรัฐบาลเนี่ยก็จะจ่ายให้ใช้วงเงินเนี่ยนะคะ ประมาณ สามหมื่นเจ็ดพัน กว่าล้านบาท อืม
ทีนี้คุณผู้ชมคะเรื่องนี้เมื่อวานเป็นวันแรกค่ะ
คนไปใช้สิทธิ์ในระบบออนไลน์เนี่ยไปใช้สิทธิ์มากกว่าหกล้านคนนะคะ
เราไปสอบถามจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานอย่างนายสุชาติชมกลิ่นบอกว่า
โครงการนี้รัฐบาลจะจ่ายเงินช่วยเหลือเยียวยาสำหรับคนที่ได้รับสิทธิ์เนี่ยคนละ สี่พัน บาท
ข้อดีของโครงการมสามสิบสามเรารักกันก็คือสำนักงานประกันสังคมเนี่ยจ
เขาจะมีระบบเป็นฐานข้อมูลความเป็นผู้ประกันตนของนายจ้าง
แล้วก็ลูกจ้างแต่ละคนในระบบอยู่แล้วซึ่งก็เชื่อมั่นค่ะ
กรณีของข้อมูลตกหล่นเนี่ยมันจะไม่เกิดขึ้นนะคะ
ทีนี้เรามาดูกันหน่อยดีกว่าค่ะว่าเอ๊ะใครบ้างที่มีคุณสมบัติ
จะเข้าร่วมโครงการนี้ได้ซึ่งก็จะต้องมีคุณสมบัติเนี่ยนะคะ
ข้อแรกเลยคือมีสัญชาติไทยแล้วก็เป็นผู้ประกันตนตามมาตราสามสิบ
ต้องไม่เป็นคนที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจนอันนี้ไม่ได้นะคุณผู้ชม
แล้วก็จะต้องไม่เป็นแรงงานต่างด้าว ซึ่งจะต้องไม่ได้รับสิทธิ์ในโครงการเราชนะ นะคะ
แล้วอีกอันหนึ่งที่สำคัญคือดูบัญชีเงินฝากบัญชีเงินฝากเนี่ย
จะต้องมีเงินฝากในบัญชีไม่เกิน ห้าแสน บาท นับสิ้นสุดคือเดือนธันวาคมปี หกสาม อืม
ก็คือปลายปีที่แล้ว ถ้าเกิดว่าคุณสมบัติต่างๆที่ดิฉันพูดมาแล้วคุณเข้าข่าย
สามารถไปลงทะเบียนได้เลยย้ำนะว่าโครงการนี้ไม่ได้ดูเรื่องเงินเดือน
ถูกต้องถูกต้องใครไม่ใช่ว่าใครลงก่อนได้ก่อนนะ
ใช่ค่ะ หมายถึงว่าก็ลงยาวๆไปนู่นนะฮะถึงวันที่เจ็ดมีนาคม
แต่ย้ำเรื่องเว็บนิดนึงตอนนี้มันมีเว็บเถื่อนเว็บปลอมด้วย
ถูกต้องคุณผู้ชมแคปหน้าจอของเราไว้เลยเพราะว่าชื่อเว็บไซต์
ย้ำนะคะว่าหลังมอม้าไม่มีจุดและหลังเลขสามสิบสามก็ไม่มีจุด

คือที่ผ่านมามันก็มีพวกมิจฉาชีพไง
ปลอมแปลงเว็บไซต์เอาเอาชื่อเว็บคล้ายกัน
มสามสิบสามเรารักกันแต่ว่าหลังมม้ามีจุด

แล้วคำถามก็คือแล้วยังไงถ้าเกิดว่าเราเข้าเว็บไซต์ผิด
สิ่งที่สำคัญคือข้อมูลต่างของเราไง

ถูกต้องข้อมูลหลังบัตรประชาชนก็มีอยู่ด้วย
วันเดือนปีเกิดอะไรมีหมดเลย
ถ้าเกิดว่าคุณไปกรอกข้อมูลมันสุ่มเสี่ยง

ต้องย้ำแบบนี้ว่ามสามสามเรารักกันดอตคอม
มหลังจากมนั้นไม่มีจุดนะ

ดูปฏิทินของโครงการนี้กันหน่อยค่ะ
ว่าแต่ละวันเราจะต้องทำอะไรยังไงกันบ้าง
คือเปิดรับลงทะเบียนเมื่อวานนี้ถูกไหมเป็นวันแรก
ก็ลงทะเบียนได้ยาวไปจนถึงวันที่เจ็ดมีนาคมนะคะ

วันที่สิบห้าถึงยี่สิบแปดมีนาคมเนี่ย
คุณผู้ชมก็ไปยื่นในการตรวจสอบสิทธิ์
ส่วนวันที่ สิบห้า ถึง ยี่สิบเอ็ด มีนาคม
คุณก็จะต้องไปยืนยันผ่านทางแอปเป๋าตังค์นะคุณผู้ชม
ห้ามลืมนะคะ ส่วนวันที่ ยี่สิบสอง ถึงเอ่อวันที่ ยี่สิบสอง ยี่สิบเก้า แล้วก็ ห้า รวมถึง สิบสอง เมษายนเนี่ย
คุณจะได้รับวงเงินผ่านเป๋าตังค์เพราะว่าโครงการนี้เขาได้ สี่พัน บาทถูกไหม
จะโอนเงินเข้าในแอปเป๋าตังค์เนี่ยอาทิตย์ละ หนึ่งพัน บาท
มีวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม ยี่สิบเก้า มีนาคม ห้า กับ สิบสอง เมษายนนะคะ
แล้วหลังจากนั้นคุณผู้ชมจะสามารถเริ่มไปใช้จ่าย
ซื้อสินค้าบริการได้ตั้งแต่วันที่ยี่สิบสองมีนาคมเป็นต้นไป
ก็ไปซื้อได้กับร้านค้ากับผู้ประกอบการแล้วก็ร้านทงฟ้าต่าง
สิ้นสุดการใช้จ่ายนะ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนะคะคุณผู้ชม
อันนี้เราต้องย้ำกันไว้นะเผื่อบางคนแบบงงว่าเอ๊ะเราใช้สิทธิ์ได้เท่าไหร่เมื่อไหร่ยังไงบ้าง
เพราะว่าตอนนี้โครงการของรัฐมันมีหลายโครงการแล้วเสียงสะท้อนหนึ่งนะคุณทัศนัย
คือคำถามของของคนก็บอกว่าเอาจริงชื่อโครงการของรัฐมันก็ออกมาหลายโครงการ
ทำไมไม่เป็นเว็บไซต์เดียวไปเลยล่ะ คนจะได้ไปลงในเว็บไซต์เดียวมันไม่ต้องจำหลายๆเว็บไซต์แบบ ถูกต้อง
งงไปหมดเดินไปร้านค้าติดทั้งคนละครึ่งเราชนะเดี๋ยวต้องเรารักกันมาเพิ่มอีกอันหนึ่งนะ
ยุ่งไปหมดตอนนี้ทำไมไม่รวมให้มันเป็นอันเดียวกันไปเลย
อันนี้เสียงสะท้อนของชาวบ้านเนี่ยนะคะ